เรื่องของอุบัติเหตุนะครับบนถนนบางนาตราดหรือว่าถนนเทพรัตน์นะฮะมีรถบรรทุกไปชนกับรถที่เขาจอดรอกับรถอยู่เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตแล้วก็คนบาดเจ็บคนขับรถบรรทุกสารภาพว่าเขาหลับในนั่นเองนะครับก็ชนแรงขนาดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเลยนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบางนาตราดหรือว่าถนนเทพรัตน์นะครับในช่องทางด่วนที่อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ บริเวณจุดกลับรถนะรถพังเสียหายหลายคันอย่างที่เห็นนะฮะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพติดอยู่ในรถด้วย
ก็มีการเดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยครับ
รับส่งพนักงาน นะฮะส่งผลให้กระบะสีดำที่ถูกอัดอยู่เนี่ยแทบไม่เหลือซากเลย ในกระบะคันนี้พบผู้เสียชีวิตหนึ่งศพคือนายจิราวุฒิช่วงโชติอายุห้าสิบแปดปีสภาพศพนั้นถูกอัดติดอยู่คาพวงมาลัยครับต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างงัดซากออกมานำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้แล้วก็นำไปส่งโรงพยาบาล นอกจากนี้ยังมีรถ
แล้วก็พุ่งชนรถกระบะที่จอดอยู่ข้างหน้าอย่างจัง
แล้วก็ชนกระทบกระทบต่อไปอีกหลายคัน
เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต

ไปสอบส่วนเพิ่มเติมที่สพบางสาวทง
พร้อมตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ถึงแต่ความตายแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์สินนั่นเองครับ